เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์ต้องมี คนเลยอะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
จากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีหกห้านะคะ
ดิฉันได้ขอแปรยติตัดลดงบประมาณในมาตรา สิบแป
ของกระทรวงพลังงานลง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งดิฉันจะขออภิปรายถึงเหตุผล
ในการขอตัดลดงบประมาณในส่วนนี้สักเล็กน้อยนะคะ
เหตุผลในการขอปรับลดงบประมาณก็มาจากกรณีที่เป็นประเด็นปมร้อน
ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ปตทสผนะคะ
ได้ประมูลได้สิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทยแหล่งเอราวัณและบงกช

ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่างเชฟรอนที่เคยเป็นผู้ถือครองสัมปทานแหล่งเอราวัณมาอย่างยาวนานพ่ายแพ้ไปค่ะ
และเชฟรอนเองนะคะก็ต้องส่งแผนรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมและมอบทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้กับรัฐ
แต่ว่าค่ะท่านประธาน แต่ว่าเชฟรอนกลับชี้แจงว่าตนเองนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ทำหนังสือส่งไปถึงกระทรวงพลังงานค่ะ
โดยได้ยื่นฟ้องอนุญาโตตุลาการนะคะต่อรัฐไทย ซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมที่ถูกกรมเชื้อเพลิงพลังงาน
ให้ทางเชฟรอนต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ารื้อถอนแท่นทั้งหมด ภายหลังจากที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานในแหล่งก๊าซเอราวัณและบงกชค่ะ
ท่านประธานคะการฟ้องร้องครั้งนี้นะคะเกิดมาจากหลังเสร็จขั้นตอนการประมูลไปแล้วกรมเชื้อเพลิงพลังงานได้มีหนังสือส่งไปถึงเชฟรอนค่ะ
ว่าให้ดำเนินการจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับแผนของการรื้อถอนรวมไปถึงการประมาณการค่าใช้จ่ายในการที่จะรื้อแท่นออกจาก แหล่งเอราวัณด้วยค่ะ
ทั้งหมดนะคะมีประมาณทั้งหมดสามร้อยแท่นค่ะซึ่งประเมินคิดเป็นค่าหลักประกันในการรื้อถอนแท่นผลิตก็รวมๆราวแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทค่ะ
โดยหลักประกันการรื้อถอนที่ใช้ในกิจการปิโตรเลียมของปีห้าเก้าผู้รับสัมปทานก็ได้ระบุว่ามีการออกกฎกระทรวงย้อนหลังค่ะท่านประธาน
ทางผู้รับสัมปทานนะคะจึงต่อสู้ในเชิงประเด็นนี้ค่ะว่าหลักการทางกฎหมายที่ไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลัง
ดิฉันจึงอยากถามว่ารัฐมนตรีพลังงานได้ดำเนินนโยบายเป็นไปตามหลักนิติรัฐหรือไม่คะ
และทางรัฐเองนะคะก็ไม่เคยขอแก้สัญญาสัมปทานเดิมซึ่งเป็นสัญญาที่อาจจะไม่รอบคอบและก็ไม่รัดกุมที่ทำกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงที่ออกมาในภายหลังหรือไม่คะ
ดังนั้นนะคะท่านประธานเรื่องนี้นะคะจึงอาจจะทำให้ไม่มีผลบังคับใช้กับคู่สัญญาหรือไม่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงและกังวลอย่างมากค่ะว่าจะกลายเป็นความบกพร่องนะคะแล้วก็ขาดความรอบคอบและก็ไม่รัดกุมของทางรัฐบาลเองหรือไม่
ดิฉันอยากจะให้ทางกรรมาธิการช่วยชี้แจงและก็ตอบคำถามในประเด็นนี้ค่ะ
ว่าจากเหตุการณ์นี้จะส่งผลให้ประชาชนคนไทยต้องมานั่งรับผิดชอบใช้เงินไปกับค่าใช้จ่ายในงบประมาณที่ต้องเสียไปกับคดีค่าโง่เช่นนี้
เหมือนเช่นหลายคดีที่ผ่านมาหรือไม่คะ
แต่ว่าถ้ารัฐมนตรีดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นธรรม
เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรือไม่คะ
และก็จะไม่เกิดค่าโง่ตามมาด้วยหรือไม่
ขอให้ท่านกรรมธิการช่วยชี้แจงต่อกรณีนี้
ว่าจะดำเนินการกับกรณีนี้อย่างไรและจะดำเนินการกับปัญหานี้ต่อไปอย่างไรค่ะ
และถ้าท่านไม่สามารถชี้แจงได้นะคะดิฉันมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ที่จะต้องขอตัดลดงบประมาณค่าใช้จ่ายที่จะใช้ดำเนินการไปกับ
กระบวนการอนุญาโตตุลาการที่กรมเชื้อเพลิงพลังงาน
ขอจัดสรรเข้ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนี้ออกไปก่อนค่ะ